เขาโพสต์ข้อความแล้วก็โพสต์รูปภาพเอาไว้
เขาบอกว่าช่วยแชร์ช่วยแชร์ที่ผมโพสต์หน่อย
เพราะอยากจะหาตัวผู้ชายคนที่อยู่ในภาพ
เขาไปทำร้ายร่างกายแฟนสาวเขา
คือโอ้โหโดนชกหน้าต่อยหน้าจนหน้าบวมช้ำไปหมด
แล้วก็เอาทรัพย์สินไปด้วยคือกระชากสร้อยไปด้วยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันพระฤหัสบดีที่สองมกราคมที่ผ่านมานะคะ
ประมาณสักสามสี่ทุ่มหน้าร้านสะดวกซื้อซอยไพเราะพื้นที่หมู่แปด
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เราก็เลยให้คุณสุดปรีดามหายศนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
ไปคุยกับนางสาวหนึ่งฤทัยหรือคุณหนึ่งอายุสามสิบสองปี
คนนี้เป็นเหยื่อเป็นเหยื่อที่ถูกคนร้ายทำร้ายร่างกายแล้วก็ฉกสร้อยไปนะคะ
วันนี้เนี่ยหน้าตาของเธอยังเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำค่ะ
เพราะว่านี่ค่ะลองดูนะคะโอ้โหตายตาจมูกปากเนี่ย
ชัดเลย รอบตาขวาใต้ตาเนี่ยช้ำชัดเลย
วันก่อนเธอบอกว่าลืมตาไม่ได้เลยเนี่ยเพิ่งลืมตาได้ค่ะ
เพราะว่าตาบวมปิดมากเลยนะคะเธอก็เลยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟัง
ว่าวันนั้นช่วงเวลาประมาณสามสี่ทุ่มได้เธอเลิกงาน
ชุดทำงานออกใส่กางเกงยีนขายาวใส่เสื้อแขนยาวคลุม
แล้วก็เอากระเป๋าเงินคล้องแขนค่ะ จากนั้นนะคะก็ขับรถกลับบ้านตามปกติ
ติดไฟแดงสังเกตเห็นว่ามีผู้ชายสองคน ขี่รถจักรยานยนต์ตามมา
นี่ค่ะทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูคนขี่เนี่ยใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ
คนซ้อนใส่หมวกแก๊ปแต่ว่าใส่หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าอยู่นะคะ
เธอก็เนี่ยขี่รถจักรยานยนต์กำลังกลับบ้านสะพายกระเป๋าไว้ลักษณะแบบนี้
บอกตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าผู้ชายสองคนนี้อาจจะอยู่ซอยเดียวกัน
ก็เลยขี่รถเข้ามาในซอยเดียวกันเธอก็ขี่ไปเรื่อย
ไปเลี้ยวเข้าซอยไพร้อเธอจะจอดรถซื้อของ
ผู้ชายสองคนนี้ก็ยังตามค่ะเธอจอดรถในช่องจอดรถ
ผู้ชายสองคนจอดอยู่หน้าร้าน พอเธอซื้อของในร้านสะดวกซื้อ
เสร็จเรียบร้อย ชายคนที่ซ้อนนะคะก็เข้าไป
ชายคนที่ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบรออยู่ที่รถจักรยานยนต์
ซื้อของเสร็จเธอออกมากำลังจะเอาของเก็บไว้ตะกร้าหน้ารถ
ผู้ชายที่ตามเข้าไปซื้อของด้วยในร้านสะดวกซื้อพุ่งหาเธอเลยนะคะ
แล้วสาวหมัดกระหน่ำชกหน้าเธอชกเข้าที่ตาชกเข้าที่หน้าเธอหลายครั้งมาก
แล้วผู้หญิงถูกผู้ชายชกเต็มแรงขนาดนั้นน่ะ
บอกว่าโอ้โหมันไม่ใช่แค่ชกนะเธอถูกจับหัวโขกกับบันไดพื้นอะ
โอ้โห เนี่ยสองรอบโขกปั้งปั้งอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็กระชากสร้อยคอเป็นสร้อยคอทองคำหนึ่งสลึงของเธอ

แล้วก็กระชากสร้อยข้อมืออีกสองสลึง
แล้วก็เอากระเป๋าสตางค์ของเธอไป
สร้อยคอคนร้ายไม่ได้เอาไปมันขาดไง

แล้วก็ได้กระเป๋าสตางค์ไปค่ะ
พอหนูซื้อของเสร็จจ่ายตังค์
หนูเอาเอาถุงน้ำมาห้อยรถไว้แล้วหนูจะเดินมาเติมเงินที่ตู้
เขาก็เดินเข้ามาต่อยหนูเลย แล้วก็จับหัวโขกที่พื้นเยอะมาก
เพราะมันใส่รัวแล้วมันคุมกระชากสร้อยที่คอแล้วก็ที่แขนไป

มีมอไซค์มาคันนึงค่ะแต่เขาไม่ได้เข้ามาช่วย
ไม่มันอยู่ช้าอยู่นะคะอยู่นานอยู่เพราะว่ามันไม่ได้แบบว่ารีบกระชากแล้วรีบไป

เขามีกล้องวงจรปิดแต่มันรถทะเบียนเขาไม่ได้ติดก็เลยตามยังไม่ได้

ฝากเตือนว่าเวลาใส่สร้อยหรือว่าใส่อะไรให้มิดชิดนะคะ
อย่ากลับกระดึงอย่ากลับทางเปี่ยว
มืดดึกดึกอย่างเงี้มันน่ากลัวค่ะ เธอบอกว่าหลังถูกคนร้ายวิ่งราวทรัพย์ไปแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ถูกคนร้ายที่แบบทำร้ายร่างกายเธอจนหน้าตาบวมเนี่ยค่ะเธอบอกเธอแย่เลยนะคะ
พักงานยาวแบบไม่มีกำหนดคือต้องพักงานจนกว่าน่าจะหายช้ำถึงจะกลับไปทำงานได้
แล้วเธอรับค่าจ้างเป็นรายวันนะคะหยุดงานก็ไม่ได้เงินไงคะ
เธอไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สพแหลมชะบัง
ตำรวจไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
มีภาพเห็นคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์วนหาเหยื่อค่ะ
โอ้เห็นเลย ตำรวจบอกว่าน่าจะใช่น่าจะใช่
สองคนนี้เหมือนกับวนหาเหยื่ออยู่หลายรอบแล้วก็ลงมือก่อเหตุ
ตำรวจบอกว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วนะคะแต่ยังไม่เห็นป้ายทะเบียน
เดี๋ยวต้องไปดูกล้องวงจรปิดไล่ดูให้ชัดแล้วก็จะตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปตำรวจบอกไม่ยากมีภาพแล้ว
แป๊บเดียวแหละจับได้นะ คะ อืม เจอ แน่นอน